เรื่องความปลอดภัยสำคัญมากครับบนท้องถนนครับ
ปกติสะพานข้ามแยกเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีป้ายกำหนดเอาไว้ใช่ไหมครับ
ว่าบางที่มอเตอร์ไซค์ห้ามขึ้นห้ามใช้นะ
จะมีมอเตอร์ไซค์บางคันฝ่าฝืนก็ลักไก่ขึ้นสะพานข้ามแยก

มอเตอร์ไซค์เนี่ยลักไก่ขึ้นสะพานข้ามแยก
พอลงมาเจอตำรวจตั้งด่าน อ่า
ตกลงใครผิดกันแน่ตำรวจเนี่ยจะตั้งด่าน
คุณไม่มีป้ายบอกป้ายชี้แจงก่อนเหรอ?
มอเตอร์ไซค์เองก็ผิดไหมดูคลิปก่อนครับ
นี่นะฮะตำรวจนะฮะมาดักตีสะพานนะฮะไม่ให้ขึ้นนะ
อันนี้ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ย
เขาควรไปดัก หน้าสะพานนะฮะ
แล้วก็รถที่ลงมาสะพานอะใช้ความเร็วนะฮะ

อันนี้เดี๋ยวฝากฝากคลิปนี้นะครับ
ไปถึง เอ่อเจเลนะฮะ

ปริมาณคนมาเยอะขนาดนี้ฮะไม่ได้ความผิดซึ่งหน้าแน่นอนฮะน่าจะเป็นการตั้งด่านนะฮะแต่ไม่มีป้ายนะฮะ ไม่ป้ายหยุดตรวจหรือว่าอะไรนะฮะ อ้าวอันนี้คือคนที่เขาอัดคลิปบอกแล้วก็ สงสัย เอ๊ะ ด่านทำไม นี่นะ ฮะ ตำรวจ
ไม่มีป้ายเลยว่าจะมีการหยุดตรวจหรือใด ๆ แล้วมาตั้งแบบนี้เนี่ยจับเยอะขนาดนี้ด่านลอยไหมเนี่ย ตกลงแล้วใครผิดใครถูกกันแน่ครับอืม
จากผู้ใช้ ติ๊กต็อก ครับโพสต์คลิปความคาใจ แล้วก็บอกนะครับว่าพบตำรวจสนบางขุนเทียนตั้งด่านบริเวณทางลงจาก
พานไม่มีป้ายตั้งด่าน
ในช่วงกลางวันด้วย จริงๆควรจะต้องมีป้ายบอกกล่าวก่อนไหม

คลิปนี้จะนำไปร้องเรียนต่อไป

จุดนี้เป็นทางลงสะพานข้ามแยกครับ
และสะพานตรงนี้ห้ามรถมอเตอร์ไซค์ขึ้น

ตำรวจก็เลยไปดักจับมอเตอร์ไซค์ที่ฝ่าฝืน

ตำรวจก็จับมาอ้าวเรียกเข้าข้างทางครับ
แต่เขาบอกว่าการมา ตั้งด่าน จับแบบ นี้ โอเค จบคลิปประมาณนี้ฮะ

เขาใช้ความเร็วเกิดว่ามันเฉียวชนขึ้นมา

วันนี้นักข่าวก็เลยไปจุดเกิดเหตุครับ
ไปดูหน่อยซิมีป้ายบอกไหมว่าห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้น

ป้ายกลมสีขาวแล้วก็มีผ้าสีแดง

ซูมไปใกล้แบบนี้คุณผู้ชมครับ
แล้วช่วงที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์ครับ

ยังคงแอบลักไก่ใช้สะพานนี้อยู่ไหม
ก็มีฮะยังมีอยู่ครับ
ยังมีมอเตอร์ไซค์ใช้สะพานอยู่

จากการลงพื้นที่สังเกตเห็นไหมฮะโล่งเลย
นี่คือภาพวันนี้เดี๋ยวลองขึ้นภาพเปรียบเทียบก็ได้
ภาพจากคลิปและภาพวันนี้ครับ

สะพานข้ามแยกที่อยู่ใกล้กัน

ก็มีประชาชนขี่มอเตอร์ไซค์
ขึ้นสะพานข้ามแยกที่มีป้ายเตือนป้ายห้าม

ต่างจะเห็นได้ชัดเลยเอาละครับเรื่องราวนี้ในมุมหนึ่งของ
คนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์คนใช้ถนนเขารู้สึกว่ามันกลัวจะเกิด
อันตรายไงแล้วถ้าเกิดว่าจะมาตั้งด่านควรจะมีการขึ้นป้าย
บอกไหมข้างหน้าจะต้องหยุดตรวจนะจะได้ระมัดระวังแต่อีกด้าน
หนึ่งคนก็มองว่ามอเตอร์ไซค์เองก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรนะ
เพราะเขามีป้ายกำหนดอย่างชัดเจนแล้วเดี๋ยวรอฟังคำชี้แจง
เพิ่มเติมเพราะว่ามีโรงพักที่ถูกพาดพิงถึงเนี่ยโรงพัก
บางขุนเทียนรวมไปถึงอีกหนึ่งโรงพักในอีกถนนเส้นหนึ่งเนี่ย
ถ้าต้องการชี้แจงหรือมีความคืบหน้าเดี๋ยวนำมาอัปเดตเล่า